เอาล่ะคุณผู้ชมไปดูรีสอร์ทนี้

เพิ่งจะไปอะไรนะหาดน้ำใสในฐานทัพเรือสัตหีบมานะ

แต่ว่าพูดถึงรีสอร์ทนี้อยู่ใกล้กัน
แต่ผมไม่เคยเห็นนะเพิ่งเห็นวันนี้แหละ
นี่คือรีสอร์ทหรูครับคุณผู้ชมครับ
อยู่ยอดเขาสมแสนมองลงไปนี่นะฮะ
ยังไงนี่คือตัวอย่างการโฆษณานะครับ
เชิญชวนให้มาพักผ่อนที่รีสอร์ทหรูแห่งนี้
อยู่บนยอดเขาหันหน้าเข้าหาทะเล
ที่ยอดเขาหลวงพ่อดำตะบนสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
แต่หลังจากภาพถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ

คุณนักข่าวคุณนักข่าวรู้อะไรไหม
ที่ตั้งรีสอร์ทมันอยู่บนพื้นที่ราชพัสดุนะ
และที่สำคัญมันอยู่ในความดูแลของกองทัพเรือนะ

เอาล่ะล่าสุดพลเรือโทสุธินหลายเจริญ
ท่านผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบนะครับ
ตำรวจไป องค์การบริหารส่วนตำบลสมสารไป

คือถ้ามันมองไปมันเห็นพื้นที่ยุทธศาสตร์
คือมันอยู่ในจุดแบบจุดไฮไลท์เลยแหละ

ใช่ฮะเขาสนที่กำลังกันไปตรวจสอบที่รีสอร์ทสตาร์โอเวอร์ซีครับ
แล้วก็ได้แจ้งให้ผู้ดูแลรีสอร์ทหยุดก่อนนะจ๊
หยุดดำเนินการก่อนระงับการโฆษณาด้วย
เพราะที่ผ่านมากองอสังหาริมทรัพย์ฐานทัพเรือสัตหีบ
มีหนังสือแจ้งไปยังผู้เช่าที่ดินแปลงนี้
ระงับการพัฒนาหรือดำเนินการใดในพื้นที่ขอเช่าที่ราชพัสดุ
ที่อยู่ในที่ดินห่วงห้ามจนกว่าจะได้รับความยินยอมจากกองทัพเรือ
เนื่องจากตรวจสอบพบว่ามีการพัฒนาพื้นที่และนำตู้คอนเทนเนอร์มาติดตั้ง
บริเวณพื้นที่ขอเช่าหกตู้ด้วยกัน
ผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังในอัครเศษรักษกุลสงสัย
ท่านเป็นรองนายกอบตสมสารชี้แจงแบบนี้บอกว่า
ผมก็ทราบเรื่องแล้วนักข่าวแต่ยังไม่สามารถดำเนินการตามหลักเกณฑ์ได้ทั้งหมด
เพราะอะไรอะท่านคือขณะนี้ตำบลสมสารทั้งตำบลเนี่ย
มีปัญหากรณีพิพาทที่ดินกันอยู่ ทำให้กระบวนการตรวจสอบต่างๆมันทำได้ยากอืม ค่ะ
ซึ่งอบตทำได้เพียงขอบเขตอำนาจที่มีนะครับทำได้เพียงปรึกษาพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลองฟังท่านรองหน่อยฮะ
ว่ารีสอร์ทไหน จะก่อสร้างรูปแบบใดเพราะไม่ได้มีการเข้ามาแจ้งอย่างเป็นทางการ
หรือทำตามขั้นตอนเพราะฉะนั้นเองคือกระบวนการเนี้ย
เราก็ยึดตามหลักเกณฑ์ที่เราบอกแล้วว่าเราไม่มีอำนาจหน้าที่ในการอนุญาตให้ใคร
แต่เราก็แสดงเจตจำนงว่าชาวบ้านที่จะต้องการสร้างหรือการทำมาหากินเนี่ย
เข้าใจว่าชาวบ้านเดือดร้อนในการทำมาหากินก็มีความประสงค์ให้มาแจ้ง
และทางอบตก็ได้แนะนำทำตามกระบวนการขั้นตอนให้ถูกต้องตามกฎหมาย
คุณผู้ชมครับนอกจากการร้องเรียนเรื่องของการสร้างรีสอร์ทบนเขาแล้วตรงนี้
มันตั้งอยู่ใกล้ท่าเรือน้ำลึกนะและมันยังเป็นที่ตั้งพื้นที่ยุทธศาสตร์ทางทหาร
อืม นะฮะคือถ้ามองไปมันเห็นว่างั้นเถอะอะจริงๆคสชเคยเข้ามาจัดระเบียบตามมาตรการป้องกันบุกรุกที่ดินภาครัฐไปแล้วนะครับ